เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องเด็กแล้วต่ออีกคนนึงเลยดีกว่าไหม
เรื่องนี้คุณผู้ชมทั้งสงสารทั้งเอ็นดูค่ะ
ดูสิน้องผู้หญิงตัวนิดเดียวคนนี้
พยายามเลยนะที่จะเอากระเป๋าเป้สะพายขึ้นหลังให้ได้
คลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลคนดูเป็นล้านล้าน
ใช่ค่ะบอกว่าดูสิกระเป๋ามันหนักมาก
น้องน่ะหลังแทบหักล้มลุกคลุกคลานเลย
เดี๋ยวดูภาพตอนที่น้องพยายามจะแบกกระเป๋าหน่อยค่ะ
หัว หัวเปล่าแต่ว่านักกว่าตัว
เอา เอาเอาชื่อ เอาชื่อ เป็กแต่อยู่นะดู ใช้กับพริก ถ้ามันตังมันเจ้ากล้วย เออ เออเอา เอา ผมนุกไปมัน ทั้งสารปรับปรุงดินทั้งสิบห้า โอ้มาตังมันนู้ เออ เอาเลย ใช่ค่ะ

เนี่ยเรียนได้ทุกเรียนทุกกับบู
โอ้โหคุณดูสิเนี่ย

เขาแบบ เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้น

แล้วดูสิจะใช้วิธีไหนนั่งยองไหน
หลังมันก็เอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นก็ล้มอยู่แบบนี้

เกิดน้องเขาหงายลงมาถนนน่ากลัว
แต่เหตุการณ์นี้มันจบยังไงคุณผู้ชม

ที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในรถนี่พี่คนนี้

ลงไปไอ้หนูเอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหมมามา

ยกให้แล้วน้องก็เอาแขนใส่ไป

บอกว่าโอ้โหสงสารเด็กนักเรียนไทย
ตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนมาถึงทุกวันนี้
ยังต้องแบกขนาดนี้อยู่อีกหรือ
ใช่ค่ะสงสารคุณภาพชีวิตเด็กไทยเนี่ยนะคะ
แล้วคนมาดูคลิปนี้เยอะ
คนกดหัวใจเนี่ยเพราะว่าสงสาร
แล้วก็เอ็นดูน้องนี่แบบเป็นแสนเลยค่ะ
ใช่ฮะเข้ามาชมคลิปกว่าสองล้านสองแสนครั้งนะ
กดให้กำลังใจมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง
แล้วก็นี่แหละสะท้อนความคิดเห็นเนาะ

นี่ทุกคนบอกหมดเลยนะบอกว่าเออตอนนึกถึงตอนตัวเอง
สมัยที่เป็นเด็กต้องแบกอะไรแบบนี้
แต่บางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมถ้าเกิดมันหนักขนาดนี้

จะได้ไม่ต้องหลังจะได้ไม่ต้องแบกรับน้ำหนัก

ทั้งหมดทั้งมวลก็มันก็ขึ้นอยู่กับทาง

แล้วหลายคนบอกโอ้โหเด็กต้องแบกอะไรเนี่ย
คำถามที่สำคัญในกระเป๋ามีอะไร

คุณผู้ชมเห็นพลเมืองดีที่ไปช่วยใช่ไหมคะ
ทีมข่าวของเรานะได้เจอผู้ชายคนที่ไปช่วยนั่นแหละ
เขาเป็นเซลล์ที่ขายของอยู่ที่ตรัง
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนนะ
แล้วก็เจอเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ค่ะผมสั้น
คนนี้พยายามจะแบกกระเป๋าขึ้นหลังให้ได้
ทีนี้พอเห็นว่าน้องทำไม่ได้คุณธีรยุทธ์ก็เลยเดินไปช่วย

ว่าคุณธิรยุทธ์กระเป๋าที่พยายามช่วยน้องเขาสะพายเนี่ย
จากการคาดการณ์น่าจะหนักประมาณเท่าไหร่
เพราะพี่ไปยกครั้งหนึ่งนะ
พี่ว่าน้ำหนัก กระเป๋าเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
เขาบอกว่าประมาณสิบห้าโล เฮ้ยสิบห้า

แล้วตัวคุณธีรยุทธ์บอกว่าผมเข้าใจเลยผมมีลูก

เอาเดี๋ยวฟังเสียงคุณธีรยุทธ์ตอนไปช่วยน้องหน่อยนะคะ

พอเราเห็นเด็กสะพายกระเป๋าแบบนั้นอะ
ในหัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่หรืออะไรอย่างนี้เราเห็นแล้ว

ยังไงบ้างคะ ก็สงสารเลย
พี่เขาบอกโอ้โหนึกถึงตอนเรียนเหมือนกันนะครับ
ทีนี้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ถามคุณธีรยุทธ์คุณธีรยุทธ์นอกจากน้ำหนักนี่แล้ว
มันหนักเท่าไหร่คุณธีรยุทธ์บอกประมาณสักสิบห้ากิโล

คุณธีรยุทธ์ก็ไปตอบแล้วมีคนมาช่วยตอบ
บอกว่าอาจจะเป็นนมโรงเรียนหรือเปล่า
หรือว่าเป็นหนังสือเรียนหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเราลองเปรียบเทียบให้ดู
ว่าถ้าน้ำหนักที่คุณธีรยุทธ์คำนวณออกมา
ว่าน่าจะสักประมาณสิบห้ากิโลกรัม
มันหมายถึงเด็กต้องแบกอะไรบ้าง

หนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มนะคุณนะ
จะหนักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม
ถ้าจะแบกด้วยน้ำหนักห้ากว่า
กิโลกรัมกว่า๓๕เล่ม

หรือหนังสือเรียนอยู่ในกระเป๋านั้น
เล่มแบกกันไหวไหมคุณ

นมโรงเรียนนะฮะน้ำหนักของนมโรงเรียน
กล่องขนาด สองร้อย มิลลิกรัมนะครับ

น้ำหนักประมาณ หกจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม
เท่ากับ หนึ่ง กล่องจะมีน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหก กิโลกรัม
ถ้าสามสิบกล่องนะนมโรงเรียนนะนะ

กระเป๋าด้วยน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมนั่น
หมายถึงในกระเป๋านั้นต้องมีนมโรงเรียนแปดสิบสามกล่อง
เป็นไปได้ไหมคุณ อุ้ยมันดูเยอะไปอะ
มันเยอะไปเอาผู้ใหญ่อย่างเราท่านแบกโน้ตบุ๊กไปทำงาน
โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัม
ถ้าเราต้องแบก ห้า กิโลกรัม เราใส่โน้ตบุ๊กในกระเป๋า สี่ เครื่อง
แต่ถ้าเราต้องแบกสิบห้ากิโลกรัมเท่ากับผู้ใหญ่อย่างเรา
โน้ตบุ๊กไปทำงาน สิบสอง เครื่อง
คุณแค่เครื่องเดียวนี้บางคนก็ไหล่จะหักอยู่แล้วนะ
นี่หลังหักหลังแอ่นกันแล้วนะฮะถ้าเป็นน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมจริง
ตามที่คุณธีรยุทธ์คาดการณ์ไว้ว่าเด็กแบกสิบห้ากิโลกรัม
เท่ากับแบกนมโรงเรียนแปดสิบสามกล่องเป็นไปได้หรือไม่

ค่ะแต่ทีนี้ค่ะเรื่องของการแบกกระเป๋าเนี่ย
คุณผู้ชมเอาจริงเสียงสะท้อนมันก็เข้ามาเยอะ
บอกว่าการที่เด็กไทยต้องแบกกระเป๋าหนักแบบนี้
มันจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับสุขภาพหรือเปล่า
แน่นอนมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
จากทางด้านรองศัตว์อาจารย์ในแพทย์อดีศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์

เพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็ก
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะคะ

ว่าเด็กไทยจะต้องแบกกระเป๋า
น้ำหนักประมาณร้อยละสิบของน้ำหนักตัวเด็ก
ก็คือสมมุติเด็กหนักสามสิบโล
ต้องแบกกระเป๋าหนักสามกิโล

โอ้โหต้องแบกกันหนักเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเด็กปสาม
มี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เด็กป สี่ อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์
แต่ที่อยู่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
คือมาตรฐานน้ำหนักกระเป๋าเด็กนักเรียน

ควรจะหนักไม่เกินสามกิโล
แล้วถ้าเป็นเด็กปสามปสี่ไม่เกินสามโลครึ่ง

ซึ่งอันนี้คือมาตรฐาน
แต่เมื่อกี้พี่ธีรยุทธ์พลเมืองดีบอกเท่าไหร่นะ

น้องคนนั้นแบกกระเป๋าน้ำหนัก สิบห้า กิโล

อืมเรื่องนี้ต้องตรวจสอบด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ผลกระทบที่ตามมาเกี่ยวกับร่างกายมันก็มีเยอะนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราทำยังไงล่ะ
ก็พยายามพยายามแล้วนะ

น้องผู้หญิงตัวน้อยคนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเราไปที่หมู่สองตำบลละงู

นี่คือสภาพบ้านของน้องนะ

เนี่ยไปถึงที่บ้านของน้องคนนี้
น้องชื่อว่าเด็กหญิงไอนาโซตาอายุเจ็ดขวบค่ะคุณผู้ชม
นี่ โอ้ยตัวน้อยยิ้มหวานแบบนี้

อยู่ห่างจากโรงเรียนหนึ่งกิโล

คุณแม่สุชาดาหัดหวัง
แม่ก็เล่าให้ฟังเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจอน้องออกมาอยู่ริมถนนประมาณช่วงเที่ยง

แม่เล่าให้ฟังว่าอ๋อวันนั้นเนี่ยนะน้องเรียนครึ่งวัน

แล้วแม่บอกว่าในกระเป๋าน้องจริงไม่ได้หนักนะ

อ๋อนมโรงเรียนหนึ่งรัง

ว่าถ้านมโรงเรียนหนึ่งรังเท่ากับสามสิบหกกล่อง
น้ำหนักของนมโรงเรียนหนึ่งรัง
ประมาณ หกจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม

แต่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง มันก็หนักมากแล้วนะ

ต้องแบกกระเป๋าแบบหลังจะหักแบบนี้ล่ะ
แม่บอกว่าจริงแม่จะไปรับน้องไอนา

แล้วก็รับนมแจกกลับบ้านเอง

แต่ว่าน้องเห็นว่าในกระเป๋าหนู
มีหนังสือเรียนแค่สี่เล่มเอง

ทีนี้มันก็มีที่ว่างอีกเยอะ
พอคุณครูเขาให้นมโรงเรียนมาให้เอากลับไปกินที่บ้าน

ใส่มาในกระเป๋าแล้วก็พยายามสะพายกลับบ้าน
แล้วหนูก็ยัดทั้งกล่องลงกระเป๋าหนูเนี่ยนะ

ครับ ในกระเป๋าไม่ใช่มีหนังสืออะไรนี่

ลังหนึ่ง น้องก็เอาใส่ในกระเป๋า ค่ะ

แต่ว่าเมื่อวันนี้ไปรับ ยี่สิบเอ็ด ประมาณห้าสิบนาที

ไปรับที่ในโรงเรียนบอกว่าเขาออกมาแล้ว ก็เลยขี่รถออกมา เลยที่ข้างหลังโรงเรียน มา
โอ้นี่คุณแม่บอกไงลูกสาวใจร้อน
เอาจริงก็สอดคล้องกับที่พอเป็นข่าวเนี่ยนะ

เพราะคนติดต่อไปที่โรงเรียนเยอะเลยถามว่าทำไมโรงเรียนนี้

พอบอกว่าในกระเป๋านั้นไม่ใช่หนังสือเรียน
มันเป็นนมโรงเรียนจริงพอมันเหลือปั๊บเนี่ย
จะให้เด็กเอากลับไปกินที่บ้าน

แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทำไมทำไมต้องบังคับให้เด็กแบกล่ะ
ใช่ ซึ่งทางคุณแม่บอกแล้วว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจ ครับ
โรงเรียนไม่ได้ตั้งใจให้เด็กแบกเอากลับบ้านเอง
และแม่ก็ไม่ได้จะให้ลูกแม่แบกเอากลับบ้านเอง
แต่ลูกแม่น่ะ ใจร้อน เออเอาใส่กระเป๋ามาเอง แบกมาเอง
นี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเหมือนกันนะ
มีคนหนึ่งที่เป็นคุณครูบอกว่าในฐานะที่เคยเป็นครูปฐมค่ะ
เปิดเรียนวันแรกโรงเรียนจะมีการจ่ายนมนะฮะ
ช่วงที่เด็กไม่ได้ไปรับช่วงเปิดเทอมไม่ได้ไปรับ
ช่วงปิดเทอมค่ะเช่นเดือนหนึ่งก็จะประมาณสามสิบกล่อง
แต่เด็กบางคนเขาก็ทยอยเอากลับ
แต่เด็กบางคนก็ไม่ยอมทยอยก็เอากลับไปทั้งแพ็คทั้งรังแบบนั้นเลย
แต่ส่วนใหญ่จะมีผู้ปกครองมารับมาเอาไป
บอกว่าตอนลูกเล็กเนี่ยครูบังคับให้ลูกแบกมาแบบนี้แหละค่ะ
อยากฝากคุณครูให้ช่วยคิดให้หน่อยว่าจะทำยังไงดี

และเด็กแบกจากโรงเรียนกลับบ้านหนึ่งกิโลเมตรนะ
ใช่ ไกลมากค่ะนี่เอาจริงนะที่ฉันดูข้อความไป ไกลนะ
คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าลูกชายก็เจอแบบนี้จนกระเป๋าพังเลย
พอมีคลิปนี้ออกมานะนี่ไปถามครูเวรหน้าโรงเรียนนะ
เออบอกว่าคุณครูเห็นเด็กคุณครูเนี่ยแบกกระเป๋าแบบนี้แล้วคุณครูรู้สึกยังไง
คุณครูบอกว่าเอาจริงครูก็สงสารเด็กนะ
บางคนอาจจะเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกขำเออตลกดีน้องสะพายไม่ได้
แต่จริงก็สงสารน้องไอนาเขาเป็นเด็กน่ารักเลยแหละ
เป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมากแล้วน้องเขาแข็งแรงนะ
บางทีชอบยกของหนักชอบทำงานช่วยพ่อแม่
แล้วคุณครูก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าน้องไอนาเขาดีใจ
พอได้รับนมแจกมาไงก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็เดินกลับบ้านเลย
พอถึงทางโค้งตรงที่ถ่ายคลิปมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้น้องหมดแรง
เพราะว่านมโรงเรียนหนึ่งรังมันหนักสำหรับเด็กปหนึ่งมาก

ใช่ค่ะครูยังห่วงเลยนี่คือสภาพกระเป๋าคุณสืบสกุลช่วยดูซิ

วันรุ่งขึ้นก็ยังสะพายกระเป๋าไปเรียนได้อยู่ซิปไม่แตกนะคะ
นี่จะมีใครช่วยเหลือน้องไอนายไหมหรือช่วยเหลือครอบครัว
ดิฉันว่ามีเพราะดูจากสภาพบ้านน้องแล้ว
น่าจะมีคนใจบุญหลายคนเลยแหละอยากจะช่วยบริจาค

หรือว่าจะช่วยเหลือดูแลนะเรื่องที่พักอาศัยของเด็ก

ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเผื่อใครมีน้ำใจจะช่วยเหลือน้องเขานะครับ